พนิดาเนี่ยเปลี่ยนใจแล้วยังไม่ ชาปนกิจศพยังไม่เผาศพ
แต่ทีนี้มีคนหนึ่งครับที่เขาบอกว่ายังให้อภัยคุณแม่แค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์พอ
คำพูดอะไรของแม่บางอย่างที่พูดออกมาแล้วอาจจะทำให้แตงโม
เขาไม่สบายใจฉันก็ไม่ชอบแต่ฉันก็ไม่ได้แสดงอะไรออกเยอะนะ
แต่ว่าฉันเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์กับตัวเองมากๆกับความรู้สึกแล้วก็อารมณ์ของตัวเอง
ถ้าฉันไม่ชอบ หรือว่าฉันยังไม่มีความแบบอะไรในใจ ฉันก็จะหันหน้าหนี
จนกระทั่งแม่พูดบนเวทีว่า พูดพูดบนเวทีว่าขออายัดศพเลื่อนการเผาศพไปไม่มีกำหนด
ตรงนี้คือได้ใจคน แล้วเราก็ให้อภัยแม่
อาจจะยังไม่ร้อยนะ ที่แรกว่าร้อยเดี๋ยวจะเผื่อใจหน่อย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์พอ
สิบเปอร์เซ็นต์ อีกสิบเปอร์เซ็นต์น่ะเอาไว้
เผื่อแม่พูดอะไรไม่รู้เรื่อง
คุณอ้วนก็บอกนะฮะว่าสาเหตุที่ให้อภัยแค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพราะว่า
อยากจะเผื่อใจไว้เผื่อใจไว้อีกสิบเปอร์เซ็นต์
เพื่อวันหนึ่งคุณแม่ออกมาให้สัมภาษณ์หรือไปออกรายการอะไรเดี๋ยวพูดไม่รู้เรื่องอีก
แล้วก็มีความจริงใจให้เมื่อวันที่สิบสองนี่คือภาพเมื่อวันที่สิบสองครับ
กล่าวคำอะไรต่อคุณแตงโมด้วยที่เธอรักเหมือนลูกเลยนะรักคุณแตงโมเหมือนลูกเลย
แล้วก็มีการจ่ายค่าเทอมส่งคุณแตงโมเรียนจนจบปริญญาด้วยครับ
แล้วคุณอ้วนเนี่ยก็บอกว่าที่เขาไลฟ์นะเขาอยากให้ทุกคนที่รักแตงโมเนี่ย
เลิกไปต่อว่าด่าทอคุณแม่พนิดาได้แล้วเพราะตอนนี้คุณแม่พนิดาเนี่ย
ลุกขึ้นมาต่อสู้ทวงคืนความยุติธรรมให้กับลูกสาวแล้ว
แล้วก็อยากจะเดินหน้าหาความจริง และจะส่งศพคุณตังโมไปผ่าชนสูตรรอบสองด้วย
แต่อย่างที่บอกไปทั้งนี้ทั้งนั้นยังให้อภัยคุณแม่แค่
อยากเผื่อใจไว้ก่อนนะฮะ ครับ ค่ะมีเผื่อใจด้วย ค่ะ